สั่งการทุกพื้นที่ตอนนี้ต้องเพิ่มความเข้มงวด

หลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปภาพของชายชาวต่างชาติ
รั้วเข้าไปแล้วก็ไปพ่นสีสเปรย์

โดยทางด้านของสื่อต่างชาติก็มีรายงานด้วย
ว่าตำรวจออสเตรเลียสามารถจับกลุ่มกลุ่มคนกลุ่มนี้ได้หนึ่งคน
เข้าไปพ่นสีใส่รถไฟฟ้าที่เมลเบิร์นเช่นเดียวกันค่ะ
จนกลายเป็นเสียงกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาว่า
พฤติกรรมดังกล่าวอาจจะทำให้สังคมมองภาพลักษณ์ในการดูแลรักษาความปลอดภัยและความมั่นคงของตำรวจไทยยังไม่ดีพอนะคะ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
มีคำสั่งให้ทุกกองบังคับการในนครบาลเพิ่มความเข้มงวดในการปฏิบัติและกำหนดมาตรการในการดูแลสถานที่สำคัญต่างๆ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะเช่นนี้อีก
โดยเฉพาะกองบังคับการตำรวจนครบานหนึ่งซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุ
ให้พยายามสืบหาผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดี
และจากการตรวจสอบคลิปดังกล่าว พบว่าเป็นเหตุการณ์คลิปเก่าตั้งแต่ปี สองพันห้า
ซึ่งเจ้าทุกข์ได้เข้ามาแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน
แต่ว่าไม่ได้แสดงเจตจำนงที่จะดำเนินคดีกับบุคคลใด

ผู้ใช้งานเฟซบุ๊คทั้งไทยและต่างชาติก็เข้าไปพิมพ์ข้อความ
ซึ่งเป็นต้นทางที่เผยแพร่วีดีโอนี้ค่ะ
นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวียังตรวจสอบพบว่า
ว่าบุคคลกลุ่มนี้เคยก่อเหตุพ่นกำแพงสังกษี
ริมคลองสาธารณะแห่งหนึ่งในกรุงเทพเมื่อสามปีที่แล้วอีกด้วย
รายงานว่าวันพุธที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังจากได้ก่อเหตุพ่นสีขบวนรถไฟในเมลเบิร์น
พยายามลักทรัพย์ทำร้ายร่างกายเจ้าของทรัพย์
ครอบครองอาวุธโดยไม่ได้รับอนุญาต
รวมทั้งทำลายทรัพย์สินสาธารณะด้วยค่ะ